บ้างมา เนรมิตน้องยังไงบ้างคะคอนเซ็ปต์ ทีม ค่ะก็
ก็คือการใช้สีสันที่แบบสนุกสนานนะครับ
เหมาะกับสถานที่แห่งนี้ก็คือ มาถึงแล้วมัน เสื้อผ้าเออสนุก เออ
สนุกกับการแต่งตัวสนุกกับ makeup
โดยเฉพาะวันนี้มาใน part ของ makeup ก็คือการใช้สีในการแต่งหน้า อย่าง
ที่แบบอาจจะแบบว่าสาวๆอาจจะห่างหายไปนาน
มา match กับปากสีชมพูแดง

แล้วก็เลือกตัว product รองพื้น skincare ให้เข้า
ค่ะ ตัวแพทเป็นไงบ้างกับการได้ลองเปลี่ยน
แต่งง่ายมากจ้ะก็ถามแต่งหน้าแบบ

อาจจะแต่งในโทนเดียวกันเป็นสีแบบนูดๆธรรมชาติธรรมชาติ
แต่คือบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวนี้มันมีอะไรให้เราเล่นเยอะขึ้นเยอะเลยค่ะ

ติถ้าแต่งหน้าเองก็ชีวิตประจำวันก็แต่งเองค่ะ แต่แต่จะไม่สวยแบบนี้นะคะ เราเราก็ยังต้องฝึกอีกเยอะ
คือหนูก็เข้าใจนะคะเพราะเอาจริงๆเราเมื่อก่อนเราไม่ชอบทาแบบสีแดงๆหรือสี
ส้มๆเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เข้ากับเราเลย

มันก็ทำให้เราได้เปลี่ยนลุคหลายแบบเลยอะค่ะ อืม พี่ป้อมฝากถึงสาว

ก็คือสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการแต่งหน้านะครับ
อย่างตัวพี่ป้อมเองอะเวลาเราอยากได้อะไรเนี่ย
คือเราอะต้องแต่งหน้าแบบยืนหนึ่งเพราะฉะนั้นของเราเนี่ย
มันจะต้องเป็นที่ที่แบบหาซื้อยากที่อื่นไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า
ที่เนี่ยก็เป็นที่ที่หนึ่งที่เราแบบค่อนข้างมาบ่อย
มันจะมีแบรนด์ค่อนข้างหลากหลาย อย่างเช่นแบรนด์ที่
ขายของที่เป็นตัวเครื่องสำอางพี่ป้อมอยากจะเรียกว่าเพชรในตมดีกว่า
เพราะว่ามันเป็นเครื่องสำอางที่ราคาไม่แพง เราไม่คิดว่ามันจะอยู่ในนี้
มันก็จะมีร้านอยู่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งแบบเก๋ไก๋
แล้วก็มันจะเป็นแบบเอ่อหลายหลายอันที่เป็นเครื่องสำอางที่ดังในกระแสโซเชียล
มันก็จะมีอยู่ใน Sephora ที่สยามเซ็นเตอร์ที่เดียว อืม
แล้วก็ในแบรนด์หรือว่าเคาน์เตอร์ต่างๆ ก็จะมีห้องที่เป็นห้อง วี ไอ พี room
ของแต่ละแบรนด์อย่าง แม็ก อย่างนาชิเซ โดก็จะมีห้อง วี ไอ พี ที่สำหรับแบบ เออ
สมมุติเราจะไปงานเนี้ยมาช้อปปิ้งแล้วก็ลงมานั่งแต่งหน้าในห้องส่วนตัวได้เลย
จริงๆคือแบบเลิศมากที่นี่แล้วก็มันจะมีโปรโมชั่นต่างๆจะค่อนข้างเยอะ
แล้วก็มี makeup artist เนี่ยแวะเวียนมาให้คำแนะนำแล้วก็ต่อยคายตะขาบค่อนข้างเยอะ
อย่าง เราตัวพี่ ป้อมเองก็มาอีกหลายวันอยู่มา ใครสนใจ ก็มาได้ ก็ ไป เออเหมือน เหมือนโดนป้ายยาอย่างงี้ป่ะคะพี่ป้อง
อย่าพูดว่าป้ายยาเลยบางทีป้ายไปป้ายมาก็เข้าตัวเองก็มีเราก็เดินเข้าไปเสียเงินเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องเข้าไปอยู่
แพทช็อปไปเท่าไหร่แล้วคะวันนี้ ช็อปไป แน่นอนโอ้ยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจริงๆเราก็อยากเรียนเราก็อยากพัฒนา skill การแต่งหน้าเราไปเรื่อยๆแล้ว
จริงๆ สมัยนี้คนก็หันมาดูแลตัวเองเยอะขึ้นนะทุกเพศทุกวัยเลยอะให้ความสนใจเรื่องเรื่องเอ่อดูแลรูปร่างหน้าตา เพราะฉะนั้นก็ไว้ไว้ใจที่นี่ได้ค่ะ

แต่งหน้าสักขนาดนี้หนูก็ต้องสดใสตามค่ะ
ใจ เราโอเค ขึ้นแล้วหรือเปล่าคะน้องแพทสภาพจิตใจมันดี
มันก็ ก็ก็ดีนะคะพี่
หนูก็รู้สึกว่าจริงเรื่องมันก็ควรจบมาสักพักแล้วอะค่ะ

แล้วก็มีอะไรก็ก็ใช้ชีวิต happy happy เหมือนเดิม
อย่างตอนนี้เรามีอะไรต้องกังวลอีกไหมคะ

ยังให้สัมภาษณ์ได้ปกติไหมคะ ปกติใช่ค่ะ

อาจจะดูลกหรือว่ากังวลอะไรมาก
แต่คือจริงๆหนูแค่รู้สึกว่า เราเราสวิงอะวันนั้นอะ
ทั้งอารมณ์แบบเดี๋ยวเราคุมตัวเองไม่อยู่อะค่ะ
หนูก็รู้สึกว่าเออเราต้องเอาตัวเองออกจากตรงนั้นให้ให้มัน save ตัวเอง
ทุกวันนี้ยังเสพโซเชียลอยู่ไหมคะหรือว่าไม่เข้าไปอ่าน
ก็คือโซเชียลก็เป็นสิ่งที่ที่เราแบบตัดไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
คือมันมันมากับงานมากับยุคของเรา เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ได้เรียกว่าตัดนะคะ
แต่ก็เลือกว่าเอ้ยเรียกว่าเลือกที่จะอ่านหรือเลือกที่จะเข้าไปเล่นมากกว่า
อ่า ขออนุญาต ถามเลย เรื่องที่ แต่เรารู้ใช่ไหมคะว่าถ้า สมมติว่าเรา เดินออกไป
Feedback ที่ชาวเน็ตเขาเหมือนว่าเรา ค่อนข้างก็ยิ่งแบบ
กระหน่ำว่าเราอะไรอย่างงี้ ก็จ
จริงมันก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะพี่เพราะสุดท้ายแล้วเรื่องทุกอย่างมันมันจบลงแล้วไม่ว่า
ไม่ว่าจะพูดอะไรหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติม มันมันไม่น่าจะมีอะไรดีขึ้น อืม
เพราะฉะนั้นก็ปล่อยปล่อยวางแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเอง

หนูหนูว่าหนูก็ต้องทำให้ชีวิตเราปกติอะเนาะ

เกิดขึ้นนะคะอายกมือไหว้แล้วไปค่ะ คุณพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ